บ้างแล้วนะครับตลอดทั้งวันที่ผ่านมาก็โอ้โหเรียกเสียงฮือฮากันเยอะนะ
รถยนต์ป้ายแดงคันหนึ่งนะครับที่ขึ้นไปจะจอดที่ชั้นสี่ของอาคารสำนักงานออย.
สำนักงานใหญ่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขที่นนทบุรี

แล้วมันมีจังหวะเอาเป็นว่าติดค้างอย่างนี้ไม่ถึงกับหล่นลงไป
แต่ดูภาพแล้วมันหวาดเสียวจริงคือแบบโอ้ยอีกนิดเดียวมันจะร่วงอยู่แล้วอะ
เดี๋ยวมีให้คุณเขียนมาสอนดูเนี่ยจะหวาดเสียวกว่านี้อีก
เอาเป็นว่าคนขับเนี่ยเป็นผู้หญิง

เขารอดมาได้เพราะเขาเชื่อว่าตะกุดทองคำของหลวงพระคูณฝังไว้ใต้แขน

ช่วงที่หญิงสาวคนนี้ที่เพิ่งออกรถป้ายแดงมาได้เดือนกว่าคันนี้
ขับขึ้นมาบนชั้นสี่แล้วถอยเข้าซองเดี๋ยวท่านดูนะ
เพราะว่าเวลามันไม่ยาวมากนะครับเห็นไหมฮะ
กำลังถอยแล้วมีรถคันหนึ่งจอดให้
ถอยตรงจุดนี้ ฝั่งขวามันเบียดเสา

กระจกมองข้างมันโดนเธอก็เลยตั้งใจว่าจะเดินหน้าแล้วถอยใหม่

เดี๋ยวดูตอนถอยนะอันนี้คือกำลังจะถอยอีกทีหนึ่ง

ตอนนี้ที่โดนที่กระจกมองข้างด้านขวามือเนี่ย
เบียดเสา เธอก็เลยตั้งใจว่าจะเดินหน้า
จังหวะที่เนี่ยฮะมันไปเข้าเกียร์ถอยหลัง
เธอบอกว่าเธอตกใจค่ะ จะเดินหน้าแต่มันดันถอยอะค่ะ
แล้วมันไปพุ่งชนกำแพงแล้วร่วงลงไปครึ่งคันแบบนี้แล้วออกไม่ได้
เธอบอกเธอออกไม่ได้โชคดีที่มีคนเห็นแล้วเขาไปช่วยอะ
ไปหยุดค้างแล้วไม่ถึงขั้นตกร่วงลงไปเลยเนี่ยมีคนวิ่งลงไปแล้ว
ไปช่วยกันดึงออกมา ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้ำหนักถ่วงนี่ร่วงไปนี่แย่
เจ้าของรถเนี่ยคนขับรถบอกว่า
จังหวะที่มันถอยไปแล้วเนี่ยรู้ตัวว่ามันฟึดไปแล้วเนี่ยยังตั้งสติทัน
ด้วยการเหยียบเบรกแล้วดึงเบรกมือ ใช่
รุ่นใหม่หลายรุ่นน่าจะเป็นอย่างนี้เบรกมือเขาเป็นเบรกไฟฟ้าแล้ว
มันกดคลิกเดียว มันก็หยุดได้เลย
เนี่ยฮะแล้วมันมีที่ขั้นใช่ไหม
จังหวะล้อหน้าไปหยุดตรงที่ขั้นตรงนั้นพอดี

แต่ถามว่าถ้าคุณเขมสอนติดอยู่ตรงเบาะที่นั่งคนขับ
คือเอาจริงถ้าเป็นดิฉันติดอยู่อย่างนั้นนะ
ไม่กล้าขยับไม่กล้าแม้กระทั่งเปิดประตูออกมา

คือแบบไม่กล้าขยับตัวเนี่ยเอาจริง
เหงื่อแตกแล้วเหงื่อหยดติ้งลงไป มันตกลงไปเลยทำไงเนี่ย คือเข้าใจคนขับเลยที่บอกว่าเปิดประตูไม่ได้คือช็อกตกใจจนไม่กล้าเปิดประตูออกอะ แล้วจากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีคน
วิ่งเข้าไปช่วยกันนะอ่า

ขับหันหัวรถถอยหลังเข้าที่จอดเนี่ย
เป็นที่จอดจุดที่ติดกับเสาอาคาร
คนขับก็ตกใจ เหยียบคันเร่งแล้วไปเข้าเกียร์ถอยด้วย มันก็เลยถอยไป
เขาเห็นเหตุการณ์เขารีบวิ่งไปช่วยทันทีไปดึงคนขับออกมาจากรถ
เพราะกลัวว่าน้ำหนักตัวของคนขับเนี่ยเดี๋ยวจะไปถ่วงดึงน้ำหนักรถให้ตกลงไปข้างล่าง
ซึ่งขณะนั้นพอไปถึงนะ คนขับที่เป็นผู้หญิงอยู่ในอาการตกใจตัวสั่นนะฮะ
แล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันดึงรถ ให้ขึ้นมาที่ตัวอาคารอีกหน่อยหนึ่งนะ
ส่วนตัวของรปภนายนี้นะครับเขาคิดว่าผู้หญิงคนขับรถเนี่ยโชคดีมากที่ไม่ตกลงไปข้างล่าง
แล้วน่าจะมีของดีติดตัวด้วยค่ะหรือไม่ก็ติดอยู่ที่รถนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีรถกระบะใส่เกียร์ถอยหลังค้างแล้วตกลงจากอาคารจอดรถชั้นหกจนรถพังยับเยินมาแล้ว
กลัวอะไรไม่ถูกทีนี้บอกแล้วผู้ชายดึงผู้หญิงออกมาเลย
วิ่งกลัวมันปีนท้องลงไประเบิดข้างล่างใช่ไหมครับ
เสียวมากเพราะว่ามันเคยตกครั้งหนึ่งครับฝั่งนู้น
ปกติถ้าเราจะถอยหลังเข้าซองเวลาจอดรถ

เราจะเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วเราจะเหยียบเบรกใช่ไหม
แล้วค่อยปล่อยเบรกให้รถมันค่อยไหลทีละจึ๊กทีละจึ๊กทีละจึ๊ก
เจ้าของรถเนี่ยเป็นหญิงสาวอายุยี่สิบแปดนะครับท่านผู้ชมครับ
เธอบอกว่ารถคันนี้เพิ่งถอยมาใหม่เลย
ยังป้ายแดงอยู่เลยออกมาเดือนกว่า
ขับมาทำงานเมื่อเช้าขับขึ้นไปบนชั้นสี่อาคารจอดรถ
ตอนที่กำลังถอยเข้าช่องจอดรถ
แล้วก็มีการชนหน่อยหนึ่งตรงเบียดเสาเนี่ย
ตอนนั้นน่ะรถมันอยู่เกียร์ถอยหลัง

เหยียบเบรกจึ๊กเลยแต่ไปเหยียบคันเร่ง
มันก็พุ่งไปข้างหลัง
แต่โชคดีตั้งสติทันก็เลยดึงเบรกมือ
แล้วก็เหยียบเบรกเอาไว้แล้วมีคนเห็นเหตุการณ์มาช่วยนำตัวออกไป
ตอนนี้ยังตกใจยังขวัญเสียอยู่เลยนะครับ
เรื่องความรับผิดชอบเกี่ยวกับความเสียหาย
แล้วก็ความเสียหายของตัวรถมีประกันชั้นหนึ่ง

กำแพงด้านหลังของอาคารจอดรถอะมันดูบอบบางเกินไปหรือเปล่าชนตึ้งเดียวโอ้โหร่วงลง
ไปอย่างนั้นเลยไง เออทำไมมันโอ้ตึ้งเดียวแล้วถึงขั้นนั้นเลยเหรอ เออนี่ก็นะ มันเอาไม่อยู่ใช่ไหม ก็ตรงนี้ก็ไม่รู้ เพราะอาคารหลายที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาสร้างความ หนาความ บางอะไรยังไงนะครับ ฟังคุณแม่เขาดีกว่านะคุณแม่ของน้องเนี่ยเจ้าของรถเนี่ยบอกว่าพอรู้ข่าวรีบเดินทางมาที่ที่ทำงานของลูกสาวเลยนะฮะแข็ง เออ ขนาดไหนอะค่ะ
คือรถคันนี้ ทะเบียนป้ายแดงอยู่นะ
รอเรือสามเจ็ดเก้าเจ็ดกรุงเทพเนี่ยนี่จองป้ายทะเบียนใหม่เอาไว้แล้ว
จะไปเปลี่ยนให้กับลูกสาวเนี่ยคือเก้ากไก่ทฐานหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพนะ
มีพระที่เขาดูให้มาก็มาเกิดเหตุก่อน
แต่ก็ถือว่าโชคดีที่แคล้วคลาดปลอดภัยไม่เป็นอันตราย
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับความเสียหายทั้งหมดก็ประมาณสามแสน
ประกันเขารับผิดชอบ แต่ถามว่ามีของดีอะไรกันนี่คุณแม่เอาให้ดูเลยฮะ
นี่มีภาพของหลวงพระคูณ นะส่วนสิ่งที่เป็นของดีทำให้ลูกสาวรอดมาได้ ใช่ค่ะ
เชื่อว่าเป็นเพราะตะกรุดทองคำหลวงพ่อคูณครอบครัว ฝังไว้ที่ต้นแขน
ของทุกคนในครอบครัว เขาจะฝังไว้ หลวงพ่อคูณน่าจะฝังให้นี่ฮะ
ก็ถือว่าโชคดีจริงนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
จะมีสักกี่คนที่ที่รอดมาได้แบบนี้แล้วไม่ตกลงไปเลยนะ
คือก่อนหน้านี้เคยมีข่าวที่รถตกลงไปจากอาคารจอดรถแห่งนี้
แล้วก็ลงไปที่อ่านั้นชั้นหกด้วยรถกระบะเนี่ยเห็นไหม
แต่ตอนนั้นคนขับก็ไม่เป็นไรนะ รอดมาได้แบบปฏิหารเหมือนกัน
ดูจากสภาพรถที่ตกลงมาแล้วก็แบบโอ้โห รอดมาได้ยังไงนี่
คุณผู้ชมถามมาเยอะค่ะเรื่องของความปลอดภัยของอาคารจอดรถว่า
ความแข็งแรงความแน่นหนาเนี่ยมันแน่นหนาเพียงพอหรือเปล่า
คือความจริงเขามีมาตรฐานอยู่ทั้งทั้งกำแพงด้านหลังของรถที่เราจะ
ไปจอดแล้วก็กำแพงด้านข้างใช่ไหม ใช่เวลาเลี้ยวโค้งทางลงอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบว่า มันได้มาตรฐานหรือไม่ยังไงครับ